มาดูอีกหนึ่งเรื่องแต่เป็นเรื่องน่าเศร้าใจ
ลูกชายก็เตรียมสั่งเค้กฉลองวันเกิดให้กับผู้เป็นแม่
เอาไว้ล่วงหน้าแต่สุดท้ายคุณแม่เสียชีวิตซะก่อน
แล้วก็ต้องนำเค้กไปเป่าที่งานศพของแม่แทนครับ
นี่แหละครับเป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่ลูกชายแล้วก็บรรดายาดของนางกุหลาบ
ถมยาก็นั่งเอาเค้กไปวางเอาไว้ปักเทียนเลขหกสิบห้าไปตั้งหน้าศพ
แต่ว่าเป็นการร้องเพลงด้วยอารมณ์ที่โศกเศร้าแล้วครับ
ไว้อะไรความอาลัยให้กับนางกุหลาบผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นแม่นะครับ
กลางงานศพเมื่อคืนวันก่อนท่ามกลางความโศกเศร้าของครอบครัวแล้วก็ลูกชาย
ทีมข่าวของเราก็เดินทางไปที่วัดหนองค้ออำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
เพื่อสอบถามนายรัสมินถมยาอายุ ยี่สิบเก้า ปีลูกชายของนางกุหลาบผู้เสียชีวิต
ก็บอกว่าไม่เคยคาดคิดว่าต้องไปจัดงานวันเกิดเป่าเค้กให้แม่ในวันที่แม่จากเราไปแล้ว
แต่ทำลงไปเพราะว่าอยากให้แม่นั้นทำให้แม่เป็นครั้งสุดท้ายครับ
นายรัศมินยังบอกอีกว่าเค้กปอนนี้เป็นเค้กที่สั่งทำเอาไว้ก่อนนะฮะก่อนที่แม่จะเสียชีวิตเพื่อเตรียมฉลองวันเกิดในค่ำคืนของวันเดียวกัน
แต่สุดท้ายเนี่ยกลับต้องไปร้องเพลงวันเกิดต่อหน้าศพแม่แทนครับ
กุหลาบผมยาวผู้เสียชีวิตก็เสียชีวิตที่บ้านพักด้วยโรคหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันด้วยวัย หกสิบสี่ ปี
แต่ว่าวันที่ เก้า มกราคมที่ผ่านมาเป็นวันครบรอบวันคล้ายวันเกิดของนางกุหลาบพอดีอายุครบ หกสิบห้า ปีพอดีครับ
แน่นอนว่าคลิปดังกล่าวถูกคนแชร์ในโลกโซเชียลเยอะ
โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งก็ระบุข้อความว่ารักแม่
ทำให้ผู้คนเข้าไปแสดงความคิดเห็นแล้วก็ให้กำลังใจลูกชายแล้วก็ครอบครัวถมยากันจำนวนมากทีเดียวนะครับ
หลายคนก็นั่งร้องไห้ร้องห่มกันบริเวณในงานนะครับ
ครัวก็คงสะเทือนใจแล้วคนติดตามข่าวเรื่องนี้ก็คง สะเทือนใจเหมือนกันนะคะ อืม ใช่ครับ